พามาดูกันหน่อยค่ะสะเทือนใจเหลือเกิน
ลูกวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนน้องแมททิว
บุหรี่จี้เข้าไปในตาคุณ

คือเป็นเพื่อนของพ่อสูบบุหรี่แล้วตะวัดมือมาเข้าตาน้องแบบนี้ค่ะ
เราก็ถามแม่เด็กนะแม่ของน้องมัททิววัยหนึ่งขวบเก้าเดือน
แม่บอกว่าที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยอยากให้ทุกคนระมัดระวัง
ยิ่งลูกที่อยู่ในวัยกำลังสนเนี่ยยิ่งต้องระวังแบบใกล้ชิดเลย
นี่เพิ่งเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ
เพื่อนของสามีมานั่งเล่นที่บ้านลูกชายก็อยู่แถวนั้นแหละ
แต่ทีนี้เพื่อนสามีเนี่ยสูบบุรี
แม่เด็กยังบอกเลยไปสูบที่อื่นได้ไหม
ควันเข้าลูกกลัวลูกจะสูดดมแล้วเป็นอันตราย

ก็ไม่ควรคิดแล้วนะว่าต้องจุดบุหรี่ขึ้นสูบตรงนั้น
พอแม่คล้อยหลังไปแป๊บเดียวลูกร้องจ้าเลย
กลับมาดูอีกทีนึงคือเพื่อนสามีเนี่ยก็พยายามปลอบ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจมือมันตะวัดไปโดนแล้วบุหรี่ไปจี้ตาน้อง
ตอนแรกแม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
แต่เห็นว่ารอบตาเนี่ยมีรอยบวมแดงแล้วก็มีขี้บุหรี่อะ
มีสีอยู่รอบดวงตาแม่ก็เช็ดให้ยังไม่ได้พาไปหาหมอ
แต่ตอนกลางคืนลูกร้องไห้หนักมากจริง
แล้วพอมาดูตอนเช้าอะค่ะน้ำตาไหลตลอดเลย

พอพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลครูเมือง

มันมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ
อะฟังแม่เด็กหน่อยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เริ่มบวมก็เลยพาไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าให้มาตรวจดูอีกที
กลัวมันอักเสบกลัวเป็นถึงข้างในตา
โดนแบบจิ้มเข้าไปเลย

เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเขามองไม่เห็นเด็ก
มันก็มืดแล้วมันเริ่มมืดเขาก็มองไม่เห็น
เด็กก็วิ่งเด็กก็สนด้วยค่ะ
คือเพื่อนสามีเขาไม่ได้มองไง
ก็เดินไปก่อนแล้วสูบบุหรี่
ทีนี้จังหวะที่เอามือลงเด็กวิ่งตามพอดี
แล้วบุหรี่มันก็เลยเหมือนกับมือไปตะวัดนะคะ

แม่บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความเพื่อนของสามีนะ

แต่อยากฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนภัย
สำหรับคนที่ชอบสูบบุหรี่

ร้อนสิแล้วคุณรู้ไหมว่าปลายบุหรี่
ขณะที่สูบเข้าไปเนี่ยเก้าร้อยองศานะ
แล้วตอนที่ไม่ได้สูบเนี่ยหกร้อยองศานะ
แล้วที่น้องเขาโดนอะ เจ็ดร้อยองศา

ลองคิดดูนะคะมีเด็กอยู่ควรจะคิดได้แล้วนะคะ